และที่สำคัญเมื่ออิ่มน้ำสำราญกันแล้วนะครับ
ไปทานกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปออกกำลังกายกันหน่อย

โอ้โหเขาบอกว่าแต่ละชนิดกีฬานี่สุดยอดความมัน
แล้วที่สำคัญชนิดกีฬาที่ผมจะให้คุณผู้ชมได้ชมนี้
มันคือไฮไลท์ของงานเล่นกันจน
กันครับ
โอ้หน้ามืดเลย เป็นไง ไถทิ่มไปคุณผู้ชมครับนี่
แล้วนอกจากนี้ยังมีการเต้นบัสโลปด้วยนะครับ
แต่งชุดไทยแบบนี้เหล่าบรรดาอเจ้าเนี่ยนะ

และที่สำคัญนี่กลับมาดูอีกรอบหนึ่ง
สำหรับการแข่งขันหัวพุ่งชนแตงโมแบบนี้

เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับ
เป็นการชนแตงโมเข้าประตู

และที่สำคัญการพุ่งมงแบบนี้นี่
เป็นที่มาของคำว่าพุ่งตอบิโดบก

คือพุ่งตรงพุ่งเหลาไปเลย
ตอปิโดนี่เหมือนแตงโมตอปิโดอย่างนี้ป่ะ

ตัวคนเนี่ยพุ่งแบบตอบิโดแนวตรง
เขาเลยเรียกว่าพุ่งโมงแบบตอบิโด

นี่พุ่งรวดเข้าไปแบบนี้
ห้ามใช้เท้าเตะนะ

พุ่งไปเนี่ยเรียกได้ว่าย่าหายเป็นแถบเลยแหละครับ

ก็เป็นลีลาสนุกสนานแบบนี้เราเอามาให้ดูนะครับ
แล้วก็เรื่องของการแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่า
ความไกลระหว่างโกฟุตบอลกับเส้นที่เขาเริ่มต้น
ในการไถแตงโมอยู่ที่สักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ก็ต้องมีความอดทนพอสมควรนะ
ถูไถไปแบบนี้เข่าเข่าถลอกหมดแล้วครับ
แต่เขาก็เล่นด้วยความสนุกสนาน
เพราะนี่คือกีฬาพื้นบ้านที่สร้างความรักความสมัครสมาธิสามัคคีนั่นเองนะครับ
เอ้าสรุปแล้วสุดท้ายมันก็ต้องมีความสนุกสนาน
มีความฮาปนความมึนกันบ้างแล้วครับ
เพราะว่าเล่นก้มเงยพุ่งบ่งแบบนี้นะครับ
แล้วก็ได้เจอกับผู้ที่รอดชีวิต
ไม่ใช่ผู้ที่ชนะนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้รับรางวัลไป
ก็เป็นกิจกรรมของชุมชนที่สร้างความสนุกสนาน
แล้วก็สร้างความรักความสมัครสมาธิสามัคคี
แล้วนอกจากนี้ในงานนะครับช่วงของพิธีเปิด
เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนี่เหล่าบรรดาอเจ้า ออกมา
สโลปเพื่อที่จะเป็นการวอร์มอัพร่างกายแล้วก็สร้างเสริมสุขภาพด้วย
เป็นกลุ่มสตรีตำบลรามนะครับ
กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนก็มารวมตัวกัน
แต่งชุดไทยสไตล์อเจ้านี่แหละ
เต้นบาสโลปกันอย่างพร้อมเพลียงเลยทีเดียว

งานนี้ก็ถือว่าเป็นงาน

รายการแบบนี้นะครับ โอ้โหสวยงามแล้วก็สนุกสนานนะคะ

ไม่รู้แตงโมที่สุรินหมดไปกี่ลูกเลย
ดิฉันว่าน่าจะแตกนะ หัวเหรอวะ